ท่านภูมิกับครับ ครับท่านภูมิกับครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคนไทยฟังข่าวแล้วต้องยอมรับว่ามันมันโหดเยี่ยมมันอุกอาจจริง
ช่วยสรุปสถานการณ์ณขณะนี้หน่อยได้ไหมครับ
โดยเฉพาะเรื่องของคนร้ายที่ไปก่อเหตุตอนนี้เขายิงตัวตายแล้วใช่ไหมครับ

มันมันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ครับท่านครับตั้งแต่เกิดเหตุเลยนะฮะ ตั้งแต่เกิดเหตุเอ่อ
วันนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ คนร้ายได้ขับรถเข้าไปในศูนย์เด็กเล็ก
ตำบลอุทัยสวรรค์นะครับแล้วก็ใช้ปืนกาดยิงเด็กในศูนย์เด็กเล็กนะครับเสียชีวิต

หลังจากนั้นก็ขับรถออกมาตามถนนแล้วก็ไล่ชนชาวบ้านเสียชีวิตไปหลายคน

แล้วก็สุดท้ายก็กลับเข้าไปในบ้านแล้วก็ยิงลูกยิงภรรยาและยิงตัวเองเสียชีวิตแล้วครับ
เพราะฉะนั้นคือที่เข้าไปเนี่ยคือศูนย์เด็กเล็ก

ซึ่งทางชาวโบ้งชาวบ้านเขาก็จะเอาลูกเอาหลานมาฝากไว้ที่นี่ใช่ไหมครับ

พอก่อเหตุยิงตรงนั้น ขับรถออกมาเนี่ย ด้านนอกนี่คือกราดชนไปชนอย่างเดียวไม่ได้ไปไปยิงต่อใช่ไหมฮะ
ทับไปไปชนครับไปชน

ตอนที่เข้ามานี่เข้ามาคนเดียวหรือว่าเอาลูกกับเมียมาด้วยฮะ

ท่านครับอย่างอย่างในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้
ทั้งหมดนี้สามสิบสองแต่ว่าเป็นเป็นเด็กเนี่ยประมาณยี่สิบสาม
คนครับ โอ้โห เป็นเด็กยี่สิบ
เลยเหรอฮะ อายุประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย ครับ
ก็ สองขวบอย่างนี้ประมาณนี้ครับ โอ้โห เขา ไอ้มูลเหตุจูงใจเนี่ยตามข่าว
บอกว่านี่เป็นอดีตตำรวจใช่ไหมฮะคนก่อเหตุคือสิบตำรวจโทปัญญาคำราบใช่ไหมฮะ

เป็นตำรวจของสพนากลางใช่ไหมครับท่านภูมิกับ

สพนาวังอยู่อยู่ที่หนองบัวลำพูเหมือนกันไหมฮะ

แล้วยังไงฮะเขาเขาไปถูกไล่ออกหรือเขามีคดีแบบไหนอะไรยังไงถึงมา เขา
เขาเสพยาเสพติดนะฮะแล้วก็ผู้บังคับชาตรวจพบ
แล้วก็ให้ออกจากราชการ ครับ

แต่ว่าเขามีภูมิลำเนาอยู่ที่ที่นากลางครับเขาก็อยู่ที่บ้านที่นากลาง
ถูกไล่ออกนานหรือยังฮะ

ตั้งแต่ปีที่แล้ว เห็นบอกจะต้องขึ้นศาลพรุ่งนี้เหรอครับ

มากราดยิงอะไรมากับศูนย์เด็กเล็กตรงนี้
จูงใจเลยครับว่าเกิดจากเพราะสาเหตุอะไร
ยังไม่ทราบเลยครับตรงนี้ เท่ากับว่าสามสิบสองเนี่ย
เป็นเด็กเล็กเท่าไหร่นะฮะ

ยังมีอยู่ครับคนเจ็บอีกหลายคนครับ

ในศูนย์นี่มีเด็กอยู่กี่คนฮะ อืม

อืม ตอนนี้เราเราทำยังไงต่อครับท่านภูมิกับครับ

ก็เก็บหลักฐานนะฮะเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็ร่วมกับแพทย์ชันสูตรพลิกศพ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ

ตอนนี้ก็ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นก็
ลงมาบัญชาการในที่เกิดเหตุกัน หลายท่านแล้วครับผม ท่าน
ท่านภูมิกับอย่างในปัญญาเนี่ย
ใช้ปืนอะไรฮะใช้กี่กระบอกมัน
ถึงยิงคนได้ขนาดนี้ตายสามสิบสองคนเนี่ยมัน

เป็นปืนเก้ามอมอฮะกึ่งอัตโนมัติครับ ครับ

อ่าน่าบางอ่ามีพยานบางบางคนบอกว่ามี

ครับยังไม่แน่ชัดต้องดูที่เหตุอีกครั้งหนึ่งครับ

ใช้มีดฟันเด็กด้วยครับ

มันเป็นปืนที่เขาใช้ตอนที่เขาเป็นตำรวจอยู่แล้ว
ก่อนถูกไล่ออกหรือมันเป็นปืนที่เขาไปไปหามาใช้ทั่วไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังยัง

ตอนนี้ก็คงต้องนำปืนมาตรวจสอบดูก่อนครับว่า
เป็นปืนมีทะเบียนหรือว่าเป็นปืนของเขาเองหรือเปล่า

ตอนนี้เราต้องนำศพไปไว้ที่ไหนยังไงฮะ
ตอนนี้ก็นำมาไว้ที่โรงพยาบาล ไปที่โรงพยาบาล

อืม
ในส่วนของลูกเมียของเขาที่บ้านเนี่ย
ตอนที่เราตามไปตอนที่เราไล่ล่าแล้วไปเจอเนี่ย
ตอนนี้พอจะสันนิษฐานได้ไหมครับว่า
ว่ามันมันเกิดอะไรยังไงขึ้นฮะ
ไม่ทราบเลยครับว่าว่าเกิดจากอะไรขึ้น

ใช้ปืนยิงลูกภรรยาและยิงตัวเองครับ

ซึ่งสามคนนี้ก็คือตัวคนร้ายกับลูกกับเมียเขา
จะไม่รวมกับ สามสิบสองศพที่อยู่ที่ศูนย์เด็กเล็ก ของอบตนากลางใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ผมยังไม่แน่ชัดนะครับว่า รวมมาแล้วหรือยังครับ

เพราะตอนนี้ผมผมก็ไม่ไปที่เกิดเหตุผมติดโควิดนะครับ
ผมก็รับสารจากทางโทรศัพท์จากหลายส่วนแจ้งเข้ามาครับ
นี่คือทางที่ทางเจ้าหน้าที่เขารายงานท่านภูมิกับเข้ามา
แต่เหตุการณ์เนี่ยณขณะนี้เป็นอย่างที่ท่านบอกตรงนี้

ขอบพระคุณนะครับท่านครับขอบพระคุณครับท่านภูมิกับครับ

ท่านภูมิกับการสพนากลางนะครับก็คือเจ้าของพื้นที่เลยนะครับทุกผู้ชมครับที่
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ
พันตำรวจเอกจักรพัฒน์นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น บ่ายสองกว่าคนร้ายคือสิบตำรวจโทปัญญาคำราบ ที่ถูกไล่ออกจากราชการในคดีเสพยาเสพติด
ความจริงก็ต้องถูกไล่ออกมาเป็นปีแล้วล่ะไม่รู้วันนี้เกิดการคุ้มคลั่งอะไรขับรถมาที่ศูนย์เด็กเล็ก ของอบตนากลางเข้าไปในศูนย์
ใช้ปืนไปกราดยิงรายงานเบื้องต้นภูมิกับบอกว่าเท่าที่ได้รับแจ้งได้รับรายงาน ใช้ปืนสองกระบอกเก้ามมกระบอกหนึ่งลูกซองอีกกระบอกหนึ่ง
แล้วก็มีรายงานว่าคนร้ายก็มีมีดด้วย ยิงเด็กๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ศูนย์เนี่ยเสียชีวิตไปสามสิบสองศพ
ในสามสิบสองเป็นเด็ก ยี่สิบสามนะฮะ ขับรถออกมาไปไล่ชนเขาด้วย แล้วขับไปที่บ้านตัวเอง
ตำรวจตามไปถึงเนี่ยพบว่า ยิงตัวตายแล้วแล้วก็ มีลูกกับเมียเขาที่ก็ถูกยิงเหมือนกัน
ก็เท่ากับว่าเสียชีวิตตรงนั้นอีกสามศพนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือคนร้ายนะครับ เดี๋ยวความคืบหน้าตรวจสอบเพิ่มเติมต่อนะครับแม้วัน